ลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้ค่ะเราพูดถึงแต่เรื่องดีก็แล้วกันนะคะ
นะคะเลขท้ายสองตัวห้าเก้านะคะเลขหน้าเลขท้าย
สามตัวอย่างที่เห็นหน้าจอนะคะ เชื่อว่าคนก็ลุ้นกันแล้วแหละ ครับ
คนที่ไม่ถูกก็ก็เยอะ คนที่ถูกก็มีรางวัลที่หนึ่งอะ ครับ
ก็มีเยอะทุกงวดแหละแล้วก็ตามแล้วเรา ก็ตามหาจนเจอทุกงวดค่ะ ถูกต้องฮะก็มีทุกงวดแหละฮะ
ครับมาดูกันที่คนถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะที่พยาวค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านค่ะเป็นแม่ค้ารถเร่
ระเวนขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตามตลาดนัดนะคะก็ซื้อลอตเตอรี่
มาจากนางสาวอัชรพันธ์ขุนใจอายุยี่สิบเจ็ด ลูกสาวค่ะ ครับ
ซื้อลอตเตอรี่จากลูกสาวตัวเองเพราะว่าลูกสาวขายลอตเตอรี่
อ่าพอรู้ว่าถูกรางวัลโอ้โหคนแรกที่โทรหาก็คือลูกสาวนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านนะคะ
เขาบอกว่าคือแม่ฝันฝันว่าซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
พอตื่นมาก็เลยซื้อจริงแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงอะค่ะ
โอ้โห ก็แน่นอนส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้นะคะ
ที่เหลือก็จะนำเป็นทุนมาค้าขายต่อนะคะทีนี้ล่ะค่ะ
ครับแล้วเงินนี่จะไปทำไงครับ เงินแม่จะเอาไปใช้หนี้ก่อนค่ะ ใช้หนี้ก่อน
แล้วก็เหลือ เหลือก็มาทำทุน ให้ให้ลูก
ขณะเดียวกันครับทุกผู้ชมครับภาพนี้ฮะมีผู้ที่เขา
เศรษฐีใหม่นี่นะฮะเพื่อนนะบอกว่าเพื่อนเนี่ยทำงานในโรงงานถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ลอตเตอรี่สองใบสิบสองล้านบาทนะครับเพื่อนเป็นสาวโรงงานนะฮะ เธอบอกว่าโอ้โห
ชีวิตสาวโรงงานเนี่ยนะทำงานวันหนึ่งก็สิบสองชั่วโมง ถ้าอยากได้โอก็ต้องต่อกะเพิ่มอีกสามชั่วโมงเป็นสิบห้าชั่วโมง
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเหนื่อยมากๆนะครับอยู่ๆวันนี้ไม่นึกไม่ฝัน ว่าจะได้เงินก้อนโตมโหฬารนี่นะแล้วก็ลงท้ายว่าโอ้ยอยากถูกหวยเหมือนเพื่อนนะ
คือเพื่อนเธอถูกนะครับ โอ้แต่ผมดีใจด้วยจริงนะฮะ คือชีวิตสาวโรงงานหรือว่าหนุ่มโรงงานทั้งหลายทำงานเหนื่อยจริง จริง
อืมนะคะ ใช่ ดีจังเลยเป็นกำลังใจ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมีผู้ใช้ แล้วยุคนี้สมัยนี้ด้วยนะ นี่ สองล้านนะฮะเศรษฐีใหม่

จังหวัดกำแพงเพชรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะหนึ่งใบหกล้านกว่าบาทอ่าหกล้านบาทไม่ใช่หก ล้านกว่าบาทหกล้านบาทนะครับคือเธอรู้ว่าถูกรางวัลตอนทำงานอยู่นะครับเพื่อนๆก็แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะฮะใครที่ได้ข่าวก็โทรมาแสดงความยินดีเมื่อสักครู่นี้ก็รับโทรศัพท์อยู่นะครับ คุณค่ะค่ะ พริมสุมนเนี่ยบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีผู้หญิงพิการเป็นใบ้คนหนึ่งมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลบนสำนักงาน ทีแรกตั้งใจจะซื้อเลขทะเบียนรถ
แต่ไม่มีก็เลยเอ้าใบนี้ก็ได้ลงท้ายเก้าสามวันนี้พอรางวัลออกเอามาตรวจดูแทบไม่เชื่อสายตาอืมถามว่าความรู้สึกของคนถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นยังไงนะฮะคุณพิมสุมนต์บอกว่ามันก็รู้สึกตัวลอยลอยรู้สึกตัวลอยลอยพอรู้ว่าถูกแน่แน่ทุกคนพากันกรี๊ดลั่นดีใจสำทั่วสำทางานไปหมดค่ะหลายคนบอกอยาก
ก็เป็นหลานสาวของนายสิทธิโชคพโยมนะฮะหรือที่รู้จักกันว่าครูน้อยฮะครูน้อยเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ประจำพื้นที่นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ โอ้โหแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองมาแล้วต่อเนื่องด้วยนะฮะก็เลยไม่คิดว่าโอ้ ค่ะ
บ้าง ก็ พ่อกับแม่ก็ตอนนี้ผู้สูงอายุค่ะก็ไม่ได้ทำ
อะไร อยู่อยู่กับบ้าน ค่ะ เอาเงินส่วนนี้จะไปทำอะไร
บ้าง ก็ในบางส่วน ต้องเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวก่อนนะคะ
แล้วบางทีพอดีพ่อเขานอนติดเตียง ก็ต้องเอาไป
หนี้ให้พ่อก่อน ส่วนที่ตำบลโพชัยอำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะนายสมใจศรีหาบุตรอายุสี่สิบ
เป็นนุ่มขับแบ็คโฮนะคะถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วเพื่อเป็นหลักฐานที่
สพเมืองหนองบัวลำพูก็เตรียมจะไปขึ้นเงินนะคะทีมข่าวก็
ตามไปคุยถึงบ้านเลยนะคะเขาก็เล่าว่าไปซื้อลอตเตอรี่ที่ครับ
ปั๊มน้ำมันตั้งใจซื้อเลขห้าเก้าแต่ไม่มีแม่ค้าที่ปั๊ม
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเหลือแค่ใบนี้ใบเดียวเลยช่วยซื้อหน่อย
อืม ซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งคิดดูสิจะซื้ออีกเลข
หนึ่งอะแต่เหลือใบเนี้ยก็เลยซื้อ คนจะ โชคดีจริง
ถูกอะเนอะจริงเนอะดูสิแล้วเขาบอกว่าถูกมา
สี่งวดติดแล้วนะ แล้วก็แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึง ผม เหรอ อ่า
ยังโสดครับ โอ้โหเนื้อหอมแน่พี่ทีนี้ไม่ต้องห่วงเลยฮะ
ท่านผู้ชมครับไปดูโพสต์ภาพลอตเตอรี่รางวัลที่
หนึ่งนะฮะพร้อมข้อความแสดงความยินดีกับเพื่อนข้างห้องนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบได้เงินรางวัลหกล้านบาท
อันนี้คนข้างห้องเขาโพสต์ให้

อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เขาก็โอ้โหเฮกันทั้งหมู่บ้าน
รำถวายแก้บนเก้ารอบ

ทะเบียนรถกระบะที่ใช้เคลื่อนย้าย

อายุสองร้อยสี่สิบเก้าปีค่ะ
จมอยู่ในแม่น้ำปิงคันนี้ค่ะ

มีคนมาบอกว่าหนาวมากทำขึ้นมาหน่อย

แล้วที่เข้ามากันเฮกันทั้งหมู่บ้านก็คงถูกกันหลายคน

นี่ฮะโอ้โห

มาดูอีกคนนึงฮะนี่ก็ถูกตลอดเหมือนกัน

อิ่มอิ่มเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ สิบห้าใบ

บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปสร้างรูปปั้น

สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว
ที่จังหวัดเชียงใหม่ให้เสร็จสมบูรณ์

คือทางแม่ย่าพญานาคเนี่ย

งวดนี้ก็เลยถูกเลขท้ายสามตัว

พี่ฮายอภพรก็ถูกเนี่ยวันนี้ก็ถูกหลายใบอยู่เหมือนกัน